วันนี้ค่ะจะพาไปดูคดีสะเทือนใจที่มีคนร้ายลอบยิงพระอาจารย์บัณฑิต
หรือพระหมอท่านเจ้าอาวาสวัดป่าต่อเสียดที่อุดรธานี
เหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
สารชั้นต้นมีคำพิพากษาออกมาแล้วค่ะ
มีนาคมสองพันห้ามร้อยห้าสิบแปดคนร้ายลอบยิงพระบัณฑิตสุปันทิโตมหรือพระหมอ
เจ้าอาวาสวัดป่าต่อศรีเสียดจังหวัดอุดรธานี
ขณะเดินกลับจากการออกบินทบาทญาติโยมในช่วงเช้า
มรณภาพบนถนนทางเข้าวัด

และพุทธศาสนิกชนที่เคารพนับถือพระหมอ
ต้องสูญเสียพระที่เลื่อมใสสัทธา
พระนักปฏิบัติสายหลวงตามหาบัว
สร้างวัดวาอามรามมากมาย
หลังเกิดเหตุตำรวจพุ่งประเด็นขัดแย้งที่ดินวัด
ระดมชุดสืบสวนสอบสวนแกะรอยมือปืนลั่นไกลสังหาร
ก่อนสาวไปถึงผู้ร่วมขบวนการ
เข้าค้นจุดต้องสงสัยหาพยานหลักฐานมัดตัวฆาตกรใจโหด
ผ่านไป ยี่สิบสี่ วันจับกลุ่มปัญจ๋าชามรีแสนมือปืน
ได้ที่บ้านพักในจังหวัดกรสิน
แต่ก็มีเงินเป็นแรงจูงใจ
รู้สึกสำนึกผิดเข้าขอขมาต่อพระพ่อของพระหมอเพื่อขออโหสิกรรม

ปัญจาได้รับการว่าจ้างจากดาบตำรวจชาญชัยสร้อยสังวันในขณะนั้น
สังกัดสพเมืองอุดรธานี
หลังก่อเหตุหลบหนีข้ามแดนไปสปลาว
จึงประสานรับตัวมาดำเนินคดี
และยังพบผู้ร่วมก่อเหตุอีกคน
คือบุญนาคหงสาคำทำหน้าที่ชี้เป้า
ได้ตัวมือปืน ได้ตัวคนกลางแล้ว
ได้รถได้วัตถุพยานบางส่วนแล้วเนี่ย
ก็คือการประมวลที่จะต้องเอาให้ถึงตัวคนจ้างวาน
ดาบตำรวจชาญชัยซัดทอดบันเจิดฉัดภัยทูลหรือเสียบั๊ก
เศรษฐีเมืองอุดรและเจ้าของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง

อ้างบันเจิดให้ข้อมูลว่าพระหมอมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
มีความสัมพันธ์กับศรีกาหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตภรรยาของบันเจิด
เชื่อเกิดจากความหึงหวงสั่งติดตามความเคลื่อนไหวนานหนึ่งเดือน
แต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานพิสูจน์คำให้การที่สำคัญพบข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือ
ติดต่อระหว่างกันทำให้เชื่อได้ว่าบันเจิดมีส่วนเกี่ยวข้อง
กระทั่ง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลอนุมัติหมายจับบันเจิดฐานจ้างวานฆ่า
และเข้าจับกลุ่มตัวแต่เจ้าตัวให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาล
ต้นตัดสินประหารชีวิตปัญจาชามรีแสนมือปืนฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
สารภาพเหลือจำคุกตลอดชีวิต ดาบตำรวจชาญชัยสร้อยสังวานผู้จัดหามือปืน
ตัดสินประหารชีวิตให้การรับสารภาพคงจำคุกตลอดชีวิตส่วนบุญนาคหงสาคำศาลยกฟ้อง
บันเจิดหรือเสียบัคสารพิพากษาประหารชีวิตฐานจ้างวานฆ่าผู้อื่น
สารอนุญาตให้ประกันตัวผ่านมาหกปีคดียังไม่สิ้นสุดเสียบั๊กยื่นอุทธรณ์ต่อสู้คดีอีกสองศาล